คุณผู้ชมครับไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยตอนนี้แก๊งลักรถจักรยานยนต์
ระบาดจริงนะคะเดือนเดียวเนี่ยรถหายไปสิบคันแล้วค่ะ
ล่าสุดตำรวจไปตามจับตัวมาได้คนหนึ่งเป็นชาวกัมพูชานะคะ
แต่ตำรวจเขาบอกว่าเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยมีอีก
รวมแล้วเป็นสิบคนได้ค่ะอันนี้เป็นภาพตอนที่ตำรวจกำลังเข้าไปค้นหา
เพราะว่าสองคนที่เป็นคนก่อเหตุ
เขาวิ่งหลบมาในดงย่าดงป่าแบบนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านบึงต้องระดมกำลังกว่า สามสิบ นาย
ปิดล้อมตรวจค้นบริเวณป่าย่าริมกำแพงโรงงานแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบ้านบึงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คนร้ายสองคนเนี่ยก่อเหตุบุกไปลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ในหอพัก
คือตำรวจสายตรวจมาเจอแบบซึ่งหน้าเลยค่ะ
เพราะว่าเขากำลังเอาไม้แขวนเสื้อไปล็อกประตูหน้าบ้าน
ของเจ้าของรถจักรยานยนต์อะโอ้โห
ตำรวจไปเจอช็อตนั้นพอดีหันมาเจอกับตำรวจปุ๊บ
เอ้า วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางเข้าป่าย่าเนี่ยแหละค่ะ
ร้อยตำรวจตรีสมัยทาศรีแก้วก็คือชุดสายตรวจน้องแก่
ที่ไปเจอกับคนร้ายสองคนนี้แหละนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยคือกลางดึกของวันที่เก้าสิงหาคม

เขาบอกว่ามีพิรุษมันอยู่ในซอยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
พอเดินเข้าไปตรวจสอบลึกก็เจอคนร้ายอย่างที่ว่า

เพราะว่าคนร้ายสองคนวิ่งหลบหนีไปซ่อนอยู่ในพงหญ้า
เจ้าหน้าที่เลยวิทยุขอกำลังเสริมแล้วบอกเอารถไถนามาเลย

สุดท้ายนายโบชาวกัมพูชา

เอาค่ะเลยรีบเดินออกมามอบตัวก่อนเลย

มาขอพักอาศัยกับเพื่อนที่ชื่อวุฒิ

แล้วก็เป็นลูกจ้างทำไร่ในพื้นที่ตำบลหนองอีรุนในอำเภอบ้านบึง

ตระเวนเกาะเหตุขโมยจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอบ้านบึง

แถมมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้ด้วยค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพห้าจุดด้วยกันนะคะ

ลักรถจักรยานยนต์จุดละสองคัน
รวมทั้งหมดสิบคันในรอบหนึ่งเดือน

ตำรวจคุมตัวนายโบไปสอบสวนเพื่อจะขยายผลอีก
ซึ่งพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
สอบปากคำแล้วปรากฏว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียว

แล้วก็ตระเวนเกาะเหตุมาพื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดชนบุรี
ยึดมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาได้เนี่ยห้าคันแล้ว
ซึ่งหนึ่งในนั้นไม่เหลือเป็นสภาพมอเตอร์ไซค์แล้ว

แล้วก็มีครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่หนึ่งอันด้วย
หัวหน้าแก๊งแก๊งนี้ชื่อว่านายควัน

แล้วก็เพื่อนชาติเดียวกันรวมทั้งหมดห้าคน
แถมยังมีคนไทยอีกสองคนที่ร่วมขบวนการ
รวมไปทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะคะแก๊งนี้
ซึ่งพอขโมยของมาได้ก็จะเอามาชำแหละเป็นอะไหล่

ตอนนี้มีเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นำแจกันดอกไม้
มอบให้กับพลตำรวจตรีนันทชาติด้วยนะคะ
ก็มาขอบคุณแล้วค่ะที่เจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ย
พยายามทำงานอย่างเต็มที่จับตัวคนร้ายมาได้หนึ่งคนแล้ว
ส่วนที่เหลือเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะรีบขยายผล
แล้วก็ตามจับตัวมาให้ได้ทั้งหมดนะคะ
ขอให้จับได้โดยเร็วนะคะก่อเหตุอุกอาจ